ถ้าเขากล้าที่จะเก็บขยะได้อย่างอื่นเขาก็ต้องกล้าทำ

ต้องการกำลังใจจากเมียไหมหรือว่ายังไง

พี่เป๊กครับ ผมด่านี่ถึงก็ต้องคานมาหา ครับ
จริงหรือเปล่าเวลา ภรรยาคุณป๋านี่ จริงอะ
วันนั้นใช้สันติสุขเธอมาสิมาล้างจาน

ถีบแฟนเหรอครับ ถีบจักรยานไปซื้อน้ำยาล้างจาน
ถามจริงคุณเป๊กกี้วันนี้คุณทำอะไร
คิดว่าคุณอุ๋ยเขาจะร้องได้ไหมได้ชัวร์

จากปากช่องมา

สองเราเมื่อสายัน
ออกปากช่อง

คุณหนุ่ย ร้อง ร้องได้ให้ล้าน